ส่วนเหตุการณ์ที่วินรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
ถูกเยาวชนสองคนลวงไปฆ่าชิงทรัพย์อยู่ใต้ทางด่วน
แถวปฐุมธานีเหตุการณ์เนี่ยนับย้อนไปหนึ่งเดือนกับอีกสองวันพอดี
ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
เป็นเยาวชนอายุ สิบห้า ปี หนึ่ง คน สิบหก ปี หนึ่ง คน
นี่คือภาพเป็นแฟมภาพของเรานะคะช่วงที่ไปพบศพ
คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คนนี้ถูกลวงไปฆ่าแผล

สรุปแล้วคืนนั้นถูกแทงไปยี่สิบห้าแผล
เสียชีวิตที่ใต้ทางด่วนจุดนี้ปฐุมธานีนะคะ
ส่วนเยาวชนสองคนเขารับสารภาพบอกว่าทำจริง
ทำไปเพราะว่าทะเลาะกับพ่อหนีออกจากบ้าน
ไม่มีเงินก็เลยตัดสินใจฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
พลตำรวจตรีชนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
นำทีมสืบสวนจังหวัดและสพปากคลองรังสิต
แถลงผลการจับกลุ่มเยาวชนชายสองคนค่ะ
คนนี้ร่วมก่อเหตุกันฆ่านายนพดลอมรสุขสรรค์
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนขับวินรถจักรยานยนต์
วินของนายนพดลอยู่แถววัดดอนเมืองนะคะ
ศพที่ถูกพบถูกแทงด้วยอาวุธมีด ยี่สิบห้า แผล
ถูกพบบริเวณใต้ทางด่วนอุดรรัฐยา

หลังจากนั้นเยาวชนสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
พร้อมกับโทรศัพท์มือถือนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
การแถลงข่าวมีแต่ตำรวจเท่านั้นนะคะ
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ที่มีเฉพาะตำรวจมานั่งอธิบายให้ฟังแต่ละรูปแต่ละเรื่อง
เพราะว่าไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหามาแถลงได้เพราะว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่นะคะ
ตำรวจก็เล่าเล่าเรื่องราวต่างถึงพฤติการของทั้งสองคน
ก็คือในเจอันนี้เป็นนามสมมุติของเด็กที่อายุ สิบห้า ปีนะคะ
ได้ขอให้ผู้ตายจอดรถข้างทางเพื่อแวะปัสสาวะ
ล็อกคอผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นวินรถจักรยานยนต์
แล้วใช้มีดกระหน่ำแทงก่อนที่จะชิงทั้งรถจักรยานยนต์ยนต์
เงินสดและโทรศัพท์มือถือหลบหนีไปค่ะ
สืบสวนไปจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
นอกจากนี้รถจักรยานยนต์ที่เขาเอาไปด้วยเนี่ยตำรวจตาม
ติดตามได้ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะ
ฟังเสียงตำรวจอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมค่ะ
นี้นะคะนายวรินทรอมรสุขสรรค์ลูกชายของผู้เสียชีวิตชาวบ้านและกลุ่มพี่วินเนี่ย
พอหลังจากทราบข่าวว่าจับคนร้ายได้มารวมตัวกันเลยค่ะ
ขอดูโฉมหน้าผู้ต้องหานะคะแล้วก็สาบแช่ง
ทำไมถึงกล้าลงมือทั้งที่ยังเป็นเยาวชน
อันนี้เป็นคำถามของลูกของทั้งเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ไม่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
อันนี้ทีมนี้เขาก็บอกไม่เข้าใจเหมือนกัน
ส่วนเรื่องข้อกล่าวหาตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคน
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจไปตรวจสอบประวัติไนโด่
โด่นี่คือคนก่อเหตุด้วยการใช้มีดแทงเนี่ยนะคะ
ไนโก้ไนโด่ตอนอายุสิบสองปี
เคยก่อเหตุใช้มีดแทงเพื่อนจนเสียชีวิตมาแล้วด้วย
โอ้โหและพ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุซ้ำอีก
อายุสิบหกปีผ่านไปสี่ปีเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนมูลเหตุจูงใจที่ไนโด่ก่อเหตุรับสารภาพว่าเขาทะเลาะกับพ่อ
ถูกไล่ออกจากบ้านจึงออกจากบ้านมายืนรอรถจักรยานยนต์

ก่อนที่รถผู้ตายจะผ่านมาก็เลยเรียก
แล้วก็เลยคิดตอนนั้นเลยว่าลวงให้ไปส่งในที่เปลี่ยว
และก่อเหตุฆ่าเพื่อหวังชิงทรัพย์หลังจากหนีออกจากบ้านแล้ว
ไม่มีเงินใช้ค่ะนี่เป็นพฤติกรรมของเยาวชน
บางส่วนเยาวชนไทยในตอนนี้นะคะน่าเป็นห่วงนะคะ
ก็ขอให้ครอบครัวช่วยดูแลด้วยนะคะ
อายุยังน้อยกันเลยนะคะสำหรับผู้ก่อเหตุอายุ สิบห้า สิบหก ปีเองนะคะ